อีกเรื่องหนึ่งจะเสียชื่อเสียเสียงบ้านเราอีกหรือเปล่า

เขาขึ้นรถแท็กซี่นะฮะจากวัดพระแก้วไปส่งที่โรงแรมย่านเจริญกรุง

ไปดูคลิปที่เขามีการโพสต์ไว้นะครับ
โอเค three hundred บาทโอเค โอเค three hundred บาทโอเค โอเคนะ Water, my water.
Water two water forty บาท.
Water Water is forty บาทสองขวด

กลับเข้าในไปเข้าใน
น้ำอีกสองขวดน้ำอีกสองขวด ขึ้นรถไป
วอเตอร์วอเตอร์อีกสองขวดอีกสี่สิบบาทนะ
แล้วก็มีไอ้เอ็กเอ็กเอ็กเมื่อกี้ต้องเซ็นเซอร์เสียงเอาไว้นะฮะ
คือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นำคลิปนี้มาโพสต์ไว้
แล้วก็เขียนพาดหัวไว้เลยว่าแท็กซี่หรือโจร
คำพูดทั้ง การด่าหยาบคายการแต่งกาย
และนักท่องเที่ยวเขาจะคิดยังไงนะครับ
และระบุเหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นเจ็ดมิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้
ประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับ
รถแท็กซี่เขียวเหลืองเลขทะเบียนจุดเนี่ยนะฮะ
รับนักท่องเที่ยวชาวจีนจากวัดพระแก้วมาส่งที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่ถนนเจริญกรุงโดยไม่กดมิเตอร์
และพยายามเรียกค่าโดยสารเจ็ดร้อยบาทนะครับ
แต่นักท่องเที่ยวชาวจีนไม่ยอมจ่ายให้
เพราะว่ารู้สึกว่ากำลังโดนโขกไงคุณนะ
คนขับแท็กซี่ก็ลดราคาให้เหลือห้าร้อยบาท
ท่องเที่ยวก็ไม่ยอมจ่ายจะจ่ายแค่สามร้อยบาทนะครับ

คนขับแท็กซี่ใช้คำด่าหยาบคาย

และยังเรียกเก็บค่าน้ำดื่มที่กินในรถอีกสองขวดเนี่ย

แต่ทางเจ้าหน้าที่โรงแรมก็พยายามที่จะมากันอะไรไว้
แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวกลับเข้าไปในโรงแรม

ทีนี้คุณผู้ชมฮะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายถูกต้องไหม
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากผู้เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติม

อ้างว่าเป็นแท็กซี่วินแถววัดพระแก้ว

มันอ้างได้ไหม ไม่ใช่
แต่นักท่องเที่ยวจีนซึ่งจริงนักท่องเที่ยวจีน
ท่องเที่ยวไหนเขาศึกษาข้อมูลกันมาอย่างดี

เขาก็เลยรู้สึกว่าถูกโกงแล้วก็เลยไม่พอใจ
แต่นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ไปแจ้งความหรือเอาเรื่องนะครับ
ดังนั้นอยากให้ทางขนส่งจัดการหนักหน่อย
คำพูดการแต่งกายเพราะมันเสียชื่อเสียงเมืองไทย
ชาวเน็ตเข้ามาถล่มโชเฟอร์แท็กซี่ยับเลย

แค่ปรับและอบรมมารยาทมันไม่พอกับการเสียชื่อประเทศนะครับ
นักท่องเที่ยวจะไม่มาก็เพราะแบบนี้แหละ

บางคนบอกว่าอยากรู้กรมการขนส่งทางบกทำอะไรได้บ้างนะครับ
คุณผู้ชมฮะก็เป็นเรื่องที่ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะฮะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพียบเลยนะครับ